เราย้อนไปดูความสำเร็จของนักกีฬาไทย

มีการแข่งขันหลายชนิดกีฬา

สองรายการทั้งชุดยุวชนแล้วก็ชุดใหญ่

ของประเภททีมหญิงครับชิงแชมป์โลกซึ่งไทยก็เป็นเจ้าภาพ
ทีมชายเนี่ยหยุดเส้นทางไปแล้วนะครับแต่ว่าทีมหญิงเนี่ยมีลุ้นครับ
ในการที่จะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับ ซึ่งเดียวมือหนึ่ง
รัชนกอินทนนท์ครับเล่นร้อนแรงมากครับมือสี่ของโลกนะครับ
หนึ่งต่อศูนย์คู่นะครับในประเภทหญิงเดี่ยวมือหนึ่ง
จากนั้นครับไทยมาเสียท่าในสองประเภทหลังนะครับหญิงคู่มือหนึ่ง
จงกลพันธ์กิติธรากุลกับระวินดาประจงจ่าย
แล้วก็หญิงเดี่ยวมือสองนิชาออนจินดาพลน้องแน็ตนะครับ
แพ้ด้วยกันทั้งสองประเภทครับทำให้อินโดนั้นแซงขึ้นนำสองต่อหนึ่งคู่
หลังจากนั้นไทยมาฮึดสู้ครับ ใน หญิงคู่มือสอง
ซับซีรีแต้รัตนชัยนะครับกับพุทธิตาสุวัจจิรกุลครับ
เอาชนะไปได้สองเกมรวดทั้งคู่ครับส่งผลให้ไทยนั้น
พลิกกลับมาครับคว้าชัยได้สามต่อสองคู่ครับ
ไปพบกับจีนแชมป์สูงสุดสิบสี่สมัย
วันนี้นะครับเวลาเที่ยงตามเชียร์กันได้
และนี่ครับ ภาพสุดน่ารักครับ

มันเป็นความสำเร็จของทีมแบตมินตันไทยนะครับ
ที่ตั้งเป้าหมายในการเป็นเจ้าภาพ
กับการผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศให้ได้นะครับ
น้องเมรัชนกแล้วก็น้องแน็ตนิชาออนครับ

เป็นแก่นำในการพาทุกคนเต้น
เต้นลืมอายุเลยนะครับคุณหญิงปัธมา

ยุวชนอายุต่ำกว่าสิบเจ็ดปี

เราก็เป็นเจ้าภาพเหมือนกันในรอบก่อนรองชนะเลิศรอบแปดทีม

โดยสกอร์สุดมันเลยครับ

ยี่สิบสาม ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม แล้วก็ สิบห้าต่อสิบ นะครับ
โอ้โหค่อนข้างจะอุ่นใจในเซตตัดสินนี่แหละครับ
ที่เราชนะได้ห่างนะครับ
ก็ทำให้ตามเป้าหมายครับทีมไทยชุดนี้

ซึ่งคาดว่าเม็กซิโกนั้นจะได้สิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพ

ชื่นชมลูกทีมที่สามารถกลับมาสู่เกมได้
แต่ว่าผลแพ้ชนะเนี่ยไม่สำคัญนะครับ
เท่ากับโจทย์ที่สามารถผ่านความกดดันได้

เป็นกำลังสำคัญของทีมชาติในอนาคต เป้าหมายจากนี้คือการพาทีมจบ หนึ่ง ใน สาม ให้ได้ครับ ทุกครั้งที่มีนัดสำคัญ เพราะผมย้ำกับเขาเสมอว่า พวกเขาเนี่ย

และเด็กพวกนี้คือเป็นเด็กที่ประสบการณ์น้อยนะฮะ
ประสบการณ์น้อยพอมาเจอเกมที่กดดันกดดันเนี่ย
การที่เขาเล่นผ่านได้วันนี้ผมถือว่า
เขาทำได้ผ่านในระดับหนึ่งผมพอใจมาก

ที่ทำได้ดีนะครับแล้วน้องก็สามารถที่จะสามารถคิดเองทำเองได้
โดยที่สุดท้ายก็ประสบความสำเร็จ
แต่ว่าต้องลุ้นเชียร์กันต่อในรอบรองชนะเลิศ
ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นวันเสาร์ที่ยี่สิบหกพฤษภาคมนี้
แฟนเพจของไทยรัฐทีวีในเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที
แล้วก็ติดตามได้ทางหน้าจอไทยรัฐนะครับ
บันทึกการแข่งขันนะครับเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับ
นัดสุดท้ายในกลุ่มเจ็ดก็เอาชนะโปแลนด์
สุดมันครับสามต่อสองเซตเหมือนกันครับ
สกอร์ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า และ สิบหกต่อสิบสี่
รวมผลงานครับสองสนามเราชนะอย่างละหนึ่งสนามนะครับ
ทำให้ชนะสองแพ้สี่มีห้าคะแนนรั้งอันดับสิบสองจากสิบหกทีมครับ
พฤษภาคมนะครับเจอกับโดมินิกันเกมแรก
เกมสองเจอเยอรมนีแล้วก็เจอกับทางสหรัฐอเมริกาต่อนะครับ